คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวน่าประทับใจของหนุ่มรายเดอร์คนหนึ่ง
นี่ระหว่างที่เขาไปรออาหารจากร้านใช่ไหม

ทำไงดีเล่นเปียโนโชว์ซะเลย
งานนี้ก็เลยทำให้สาวเนี่ยถูกอกถูกใจกันใหญ่เลยค่ะ
กับใจที่มันด้านชา ฉันเคย

เรื่อยเลย เคลิ้มเลยค่ะเพราะว่าได้ฟังเสียง

โนไพเราะไพเราะกับเพลง
ดังเพลงฮิตของคุณอัศนีวสันต์อย่างเพลงคนท้ายสุด

เนี่ย เนี่ยเลย เนี่ยคุณเนี่ย เนี่ยไม่ช่วยดิฉันเลยเออแต่ฟังแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง ครับ นี่เลยนะ อ๋อ เนี่ย
ลูกค้าที่นั่งรออาหารอยู่พี่รายเดอร์ที่นั่งรออาหารก็ประทับใจสิ
เพราะจริงแล้วพี่รายเดอร์คนนี้เขาเป็นนักดนตรีนะคุณ

กลางคืนเนี่ยเขาเล่นดนตรี กลางวันเนี่ยขยันมารับจ็อบเป็นไรเดอร์ด้วย ตี
ทำงานทั้งกลางวันกลางคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถมีในตัว
พอนั่งรอนานก็เออเล่นดนตรีซะหน่อยเพลิดเพลิน
งั้นเราแนะนำที่นี่หน่อยนะคะเพราะว่าเผื่อหลายคนอยากจะไปฟังพี่ไรเดอร์เขาเล่นดนตรี
บังเอิญเผื่อเขาจังหวะเข้ามาที่ร้านนี้นะคะ
พี่รายเดอร์คนนี้เขาก็มักจะแวะมารับอาหารที่ร้านบ่อย
เพราะว่าร้านนี้เขาจะมีอาหารเครื่องดื่มมีขนมนะคะคอยให้บริการ
แล้วก็มีเปียโนให้เล่นด้วยค่ะร้านเปิดสิบโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
ปิดวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชมใครอยู่ขอนแก่นก็แวะเวียนไปอุดหนุนกันได้

คุณเนี่ยกลางวันเป็นผู้ประกาศกลางคืน
เป็นกะ เป็นอะไรคะ?
ใบตองดอกไม้เย้ไม่ใช่เหรอครับกระหังกระเหิงอะไรกันเรา ดิฉันกลัวคุณแล้วค่ะตอนเนี้ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
สบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผม
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ